เริ่มกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บของเมชิเจชนาธิปสงกระสินนะคะที่หลายๆคนเป็นห่วงกันค่ะ
ล่าสุดหลังจากตรวจเช็คนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้แล้วค่ะ
เปิดบ้านแพ้ให้กับคาชิมาแอสเลอร์ไปศูนย์ประตูต่อสอง
ซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะคะแต่ว่าฝืนเล่นต่อ
แต่สุดท้ายก็เล่นไม่ไหวค่ะถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่หกสิบห้า
แล้วก็พบว่าเมซิเจเจ็บที่กล้ามเนื้อขวาด้านหลังนะคะด้านข้างเอ็นร้อยหวาย
ก็ต้องพักดูอาการ สองถึงสาม วันด้วยกัน แล้วก็คาดว่าจะหายทันกลับมาลงเล่นในเกมนัดต่อไปนะคะ
ตั้งใจจะเตะออกแต่ว่าดันไปโดนพวกเดียวกันเองเข้าประตูไปค่ะ